ให้ฟังกระสือค่ะกระสือไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดแล้วว่ามีการจินตนาการเป็นยังไงนะ
เขาบอกกระสือไล่กวดชาวบ้าน จริง เฮี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ปอเมื่อกี้พี่ปอก็ถามแล้วหลังไมค์ว่าจริงเหรอ
บอกเนี่ยเป็นดวงไฟสีแดงแดง อันนี้คือคนถ่ายคลิปเขาเองก็คงกลัวเหมือนกันนะคะ
กล้องมันก็เลยจะสั่นจะไหวไปนิดนึงดูแล้วอาจจะงงงแต่มันจะมีดวงไฟสีแดงเหมือนกับ
ตามอะตามตามตามตามอะตามชาวบ้าน เนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าคนโพสต์คลิป
เขาโพสต์คลิปแล้วเขาระบุข้อความเอาไว้แบบนี้นะว่าเจอทุกปีหน้าบ้านเลย
ของแตกคนเลี้ยงเอาไม่อยู่เลยเอามาทิ้งใต้ต้นตานหน้าบ้านผม
มีแต่คนเท่าคนแก่ที่รู้ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่
ผีกระสือสองตัวเลยไม่เจอกับตัวคงไม่เชื่อ เนี่ยแดงแดงกระพริบกระพริบเนี่ยนะ
ใช่แล้วมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเต็มเลยส่วนใหญ่ก็อะก็แน่นอนอะ
มีทั้งสองฝั่งค่ะมีทั้งเชื่อแล้วก็มีทั้งที่ไม่เชื่อ
ทีนี้แน่นอนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้าค่ะเราไปลงพื้นที่ดูกันหน่อย
ไปที่บ้านขี้ตุ่นหมู่เก้าตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
ไปเจอกับชาวบ้านโอ้ยชาวบ้านตอนนั้นกำลังจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องนี้เลย
นี่นี่เมื่อคืนนี้มีกระสืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เชื่อว่าเป็นกระสือ
เพราะเขาบอกว่ามีคนเห็นหลายคนมาเป็นเวลานานแล้ว
แล้วมาแบบนี้ทุกทุกปี จะมาตอนฝนตกหรือตอนต้นฝนของทุกปีนานเป็นสิบปี
คุณพี่เฉลิมจันรำค่ะเป็นคุณป้าแล้วล่ะค่ะนะคะ อายุห้าสิบสี่ปี
ก็เล่าแบบนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะก็อยู่มานาน
บอกว่าดวงไฟที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกระสือเนี่ยมักจะโผล่ออกมาจากตรงต้นตาลกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ลักษณะจะเป็นดวงไฟออกมาทีละดวงทีละดวง มีสองดวงคาดว่าเป็นผัวเมียกัน
แล้วเขาบอกอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นมานานแล้วมาตอนฝนตก
หลังช่วงหลังกระสือแปลกออกมาในแนวดุร้ายเคยเจอกับตัวที่ดวงไฟไล่กวดระหว่างออกไปหาเขียดตอนกลางคืน
วิ่งหนีแทบไม่ทันสุดท้ายจับไข้หัวโกรนลองฟังค่ะ
มันออกจากจากต้นเดียวนะต้นตาลเนี้ยต้นนี้ต้นเดียว
แล้วมันก็บินไปนู่นทางบ้านว่า

ไม่รู้เขาปีนขึ้นไปปลูก
ทีนี้ถ้าเปิดปลูกผูกผ้าเจ็ดสีปุ๊บเนี่ยก็มีดวงไฟมาตลอดหรือยังไง

มันก็เวลาฝนตกช่วงนี้แหละ
ทีนี้ค่ะไปที่อีกท่านหนึ่ง

ถามลูกสองคนแล้วนะคะลูกนี่ตื่นเต้นนะ
กลัวตกใจไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
แต่ถามแม่วันเพ็ญแม่บอกว่าเอาจริงก็รู้สึกธรรมดานะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นบ่อยลองฟังเสียงค่ะ
ลูกมันใหญ่ใหญ่แรงเลยเรียกแม่แม่มาดูอะไรลงจากต้นตาล
แม่ก็วิ่งมาโอ้พวกเองเจอแล้วคือกระสือนั่นแหละ
แม่ก็พูดอย่างนี้เนอะแล้วมันมันบินไปทางบ้านบ้านเลยเนอะ
แล้วออกมาตัวหนึ่งมันบินห่างกันระยะนี้
ไปบ้านนู้นเนอะแล้วมันออกมาอีกตัวหนึ่ง
แม่ก็มาเรียกบ้านนี้แหละให้ช่วยกันดู
แล้วก็ธมบนะ กระสือนั่นแหละเราก็พูดธมบธมบเนาะ
มันก็น่ากลัวแต่แม่เห็นประจำแต่แม่ก็หยุดหยุดกลัวแล้วไง
เลยไม่อยากดูแล้วเบื่อแล้ว เพิ่งเห็น แต่ลูกสาวเรานี่เพิ่งเห็น เออแม่บอกลูกตื่นตกใจทั้งลูกสาวลูกสะใภ้นั่นนะลูกสะใภ้ลูกชายบอกโอ้ยเนี่ยตกใจมากแต่แม่บอกแม่แม่ชินแล้วนะคะชาวบ้านเขาเชื่อนะบอกว่าอาจจะมีคนลักษณะเล่นของแล้ว
ทำของแตกมันเป็นลักษณะของการทำผิดของแล้วเอาของเนี่ยไปทิ้งไว้ที่ต้นตาลมัน ก็เลยกลายมาเป็นกระสือดังกล่าว ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าเป็น ค่ะ อืม